นึกว่าพาน้องดีแลนด์ไปเดินแฟชั่นโชว
น่ารักทั้งบ้านเลยคุณครอบครัวนี้หน้าตาดีมาก คือเข้าไปติดตามน้องดีแลนเนี่ยแต่งตัวแบบเป๊ะทุกงานเลยนะบอกเลย
ซึ่งเจ้าตัวไม่กังวลกับการเข้าสังคมของน้องเพราะดูแล้วชอบเข้าหาผู้คน
ส่วนเรื่องงานในวงการคุณพ่อคนเก่งยอมรับนะคะว่าต้องพิจารณาเป็นงานไป
ก่อนจะเผยถึงแพลนทายาทคนที่สองว่ายังไม่คิดแล้วก็ยังไม่ได้ไปปรึกษาแพทย์แต่อย่างใดค่ะ พาน้องดิเลนไปไปชมแฟชั่นโชว์สวยๆหน่อยไปดูสาวสวยอยากให้เขาเป็นเป็นเด็กจริงๆโตมาแบบธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องรู้อะไรเยอะมากมายหรอกค่อยๆเรียนรู้ไปงานที่เราคิดว่ามันมันไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็มันมันมันเหมาะกับน้องเราก็ก็ออกได้รับงานคือยังไงอะคือหมายถึงว่า ถ่ายแบบ ต้องดูเป็นเคส by เคสจริงๆแล้วไม่มีกำหนด
หรอกถ้าเหมาะสมจริงแล้วคิดว่ามันดีสำหรับตัวน้องก็ถึงจะทำ

ก็ยังไม่มีครับยังไม่มียังไม่มีแพลนแต่ว่าแล้วแต่ก็จริงแล้วก็อยากจะมี ในไม่นานมากนี้